กับเรื่องสภาพอากาศแล้วก็ไปส่งผลกับการใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะคะ
คือเวลาฝนตกหนักเนี่ยตรงไหนที่เป็นแอ่งบนถนนเนี่ยเราจะขับกันช้า
โดยเฉพาะรถใหญ่กลัวว่าน้ำมันจะไปสาดกระเซ็นโดนคนที่เขาใช้ทางเท้า

นี่ค่ะคนขับรถเมย์ลักษณะคือขับค่อนข้างไว
แล้วปรากฏว่าตอนที่ขับไปไปเจอแอ่งน้ำฝนที่ตกลงมา
แล้วน้ำมันไปสาดกระเซ็นคนไปโดนคนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์
ก็เลยกลายเป็นเรื่องทะเลาวิวาสให้เห็นแบบคลิปนี้ค่ะ
ถ่ายเธอถ่ายทะเบียนไว้เลยถ่ายทะเบียนไว้เลยถ่ายทะเบียนไว้เลย พี่ก็คุยกัน

สุดท้ายได้ยินคำว่าผมขอโทษใช่ไหม
ค่ะคือจะบอกทั้งคู่ว่าเบาได้เบาพี่คนขับรถเมย์นะพี่โชเฟอร์
ถ้าเกิดว่าท่านขับรถเนี่ยท่านเป็นรถใหญ่ตรงไหนที่เป็นแอ่งเนี่ย
ต้องเบา ต้องขับช้าๆนะคะส่วนคนขี่รถจักรยานพี่ก็เบาหน่อยใช่ครับ
หมายถึงว่าอารมณ์เย็นลงหน่อยนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันชาวเน็ต
เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ลักษณะแบบนี้แหละค่ะโมโหเข้าใจนะคะคือพ่อหนุ่มคนนี้
เขาพยายามที่จะขี่มาช้าช้าเบาเพราะไม่อยากเปียกแต่ก็ปรากฏว่ามาโดนรถเมย์เนี่ย
ขับเร็วเหยียบแอ่งน้ำพอเหยียบแอ่งน้ำเสร็จปุ๊บน้ำเนี่ยสาดกระเซ็นจนไปโดนตัวของคนขี่มอเตอร์ไซค์
โมโหหัวร้อนค่ะจอดรถลงมาโวยวายใส่คนขับรถเมย์แล้วก็กระโดดทุบ
ใส่คนขับรถเมย์แบบเมื่อสักครู่ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนะคะทางคนขับรถตอนแรกเนี่ย
ก็ท้าบอกว่าไปเจอกันที่โรงพักแต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย
หมายถึงคนขับรถเมย์เนี่ยเอ่ยปากขอโทษแทนนะคะเพื่อให้เรื่องเนี่ยจบกันไป
แต่ก็ไม่สามารถทำให้พ่อหนุ่มคนนี้อารมณ์เย็นลงได้ทั้งทั้งที่ตอนนั้นคุณเห็นไหม
ฝนก็ตกปล่อยสักพักหนึ่งหลังจากที่โวยวายจนพอใจแล้ว
คนขับรถเมย์ยอมค่ะยกมือไหว้ขอโทษบอกว่าจะรีบไปส่งผู้โดยสาร
ขอโทษแล้วกันนะที่สุดฝ่ายรถเมย์ก็ต้องหารถเมย์อีกคันหนึ่งอะ
ถ่ายผู้โดยสารไปคันอื่นแทนแล้วจอดรถลงมา
เคลียร์กับคู่กรณีค่ะนี่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
จะบอกว่าตอนจบเนี่ยไม่รู้เป็นยังไงแต่ที่แน่ชาวเน็ต ต่างคนก็ต่างมาบอก
ออกมาบอกว่าจริงอยากให้สองฝ่ายใจเย็น
เพราะฝนตกถนนลื่นน้ำขังลำพังแค่นี้มันก็ลำบากอยู่แล้ว
เหตุการณ์มันสุดวิสัยจริงมีน้ำใจให้อภัยกัน
จะได้ไม่เสียเวลาไม่เสียอารมณ์กันทั้งคู่นะคะ
อย่างที่บอกเบาได้เบาคนขับรถใหญ่เนี่ยก็เบาหน่อย
เห็นใจคนที่เขาขี่รถเล็กรถมอเตอร์ไซค์หรือคนที่เดินเท้านะ
บางคนก็ต้องไปธุระต่อไปทำงานต่อไปเรียนต่อ
ยิ่งเสื้อขาวนะจบกันเลย เละเทะหมด